เรื่องของการสั่งซื้อของออนไลน์เนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากเลยนะคะ
เพราะตอนนี้ทุกคนสั่งของออนไลน์กันหมดเลย
คุณป้าท่านหนึ่งที่ขอนแก่นค่ะอายุห้าสิบสามปีแล้วไปเจอเพจหนึ่งนะคะ
ด้าขายทุกอย่างโทรศัพท์น้ำหอมเครื่องสำอาง
ปรากฏว่าคุณป้าบอกว่าเฮ้ยเพจนี้มือถือทำไมถูกดีหลักร้อยบาท
ก็เลยตัดสินใจจะซื้อให้หลานค่ะหลานเรียนออนไลน์แล้วไปสั่ง
สั่งเสร็จแล้วยังไงต่อคะสั่งเสร็จแล้วคุณป้าบอกว่ามันพิรุษมันแปลก
เพราะตกลงซื้อขายกันแต่คุณยังไม่ได้บอกเลยว่าคุณเนี่ย
จะขายโทรศัพท์ยี่ห้อไหนรุ่นไหนให้นะคะป้าแกเลยแคนเซิล
ก็คือยกเลิกคำสั่งซื้อ ยกเลิกคำสั่งซื้อทางเพจต้นทาง
ส่งกลับมาบอกว่าห้ามยกเลิกเดี๋ยวจะเอาผิดกฎหมายแพ่ง
นี่ขู่เอาเรื่องของตามกฎหมายด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นป้าก็เลยไม่กล้าค่ะไม่กล้าที่จะยกเลิกสุดท้ายสั่งค่ะ
แล้วได้อะไรกลับมาคะไปดูคลิปนี้แต่ที่แน่ป้าบอก
แถมแถมกูโดนเขาแล้วค่ะ
ปัญหามันหลาย แถมแถมแถม แถมแถมแถม แถมแถมแถมเจอเข้าแล้ว เจอเข้าแล้วเจอเข้าแล้ว
ชอบความซาวที่บรรเลงเองเลย อะไรนะแถมแถมแถม ครับผม

คืออะไรฮะดีกว่าเพลงประกอบเมื่อกี้ผมเยอะเลย
เจอเขาแล้ว ถุงสีฟ้าน้ำยาซักผ้าส่วน อะไรน่ะเป็นถุง น้ำยา

ชาร์จกับถุงน้ำยาซักผ้า โอ้โห
ส่งคืนแล้วอย่างนี้อาการหนักแล้ว

ชาร์จกับน้ำยาซักผ้าเนี่ยคือเนี่ยค่ะ

ชื่อว่าอาทิตรา
ทองอายุห้าสิบสามปีนะคะเป็นชาวบ้านตำบล
หนองเม็กอำเภอหนองสองห้อ

ค่ะคือเนี่ยก่อนจะแกะ

ดีโอให้ป้าบอกว่าสั่งซื้อโทร

จเนี่ยก็คือเพจดาด้า

นี้ไม่ได้นะเพราะอะไร

ที่ป้าบอกว่าดูไลฟ์สดแล้วยังไงต่อคะ
ป้าก็เลยแชทไปหาคนขายก็คือทางเพจ
บอกว่าต้องการขายซื้อโทรศัพท์มือถือ
ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าจะเอารุ่นไหนอย่างไร
ขอเพียงแค่ใช้งานได้อยากให้หลานเรียนออนไลน์ก็พอ
ทางเพจก็ตอบกลับมาบอกว่าได้เลยป้าเดี๋ยวจัดให้นะคะ
แล้วยังไงต่อทางเพจอ้างบอกว่า
ที่มันราคาถูกเนี่ยเพราะเป็นสินค้าถูกตีกลับมีตำหนิ
หลังจากนั้นป้าก็สั่งซื้อไปแต่คิดในใจเอ๊ะ
ทำไมเพจเนี่ยไม่เห็นจะบอกเราเลยว่า
โทรศัพท์จะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนอย่างไรนะครับ

ติดต่อไปบอกว่าขอยกเลิกคำสั่งซื้อนะ

แล้วขู่นะถ้ายกเลิกจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
มาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปดนี่ระบุมาตราให้ด้วย

สิบแปด มีโทษปรับ สองหมื่น บาทหรือจำคุกหนึ่งปี
ป้าก็เลยบอกว่าป้าก็ไม่ค่อยรู้กฎหมายหรอกอีหนู

นี่คุณไปขู่เขากฎหมายแพ่งคุณทำแบบนี้คุณโดนอาญานะ

อ่าทีนี้หลังจากที่เพจส่งของมาให้แล้วก็กลายเป็นคลิปนี้แหละค่ะ
ทีนี้ถามต่อป้าป้าจะไปฟ้องไหมหรือป้ายังไงติดต่อไปที่เพจไหม
ป้าบอกไม่เอาอะไม่อยากยุ่งด้วยแล้วคนขี้โกงแบบนี้นะคะ
ไม่อยากเสียความรู้สึกแล้วแค่นี้ก็เสียความรู้สึก
แต่คือป้าเนี่ยคือก็รู้สึกเสียใจนะที่ถูกหลอกเพราะเป็นคนบ้านนอก
นี่ป้าใช้คำนี้นะคะไม่ได้พูดเองนะ
ป้าบอกว่าเสียใจที่ป้าเป็นคนบ้านนอกแล้วมาถูกหลอกแบบนี้
โทรศัพท์มือถือก็อยากซื้อให้หลานเรียนออนไลน์
แล้วเงินที่เสียไปหลักร้อยก็คือสองร้อยบาท
โทรศัพท์มือถือสองร้อยบาทค่ะ
ป้าบอกว่ารู้ไหมไอ้สองร้อยเนี่ยมันคือยิ่งใหญ่สำหรับป้านะ
ป้าต้องเข้าป่าไปหาเห็ดต้องไปตามท้องทุ่งท้องนาไปเก็บผักมาขาย
กว่าจะได้สิบบาทยี่สิบบาทจนถึงหลักสองร้อยนะคะ
แต่ก็ไม่แจ้งความเอาผิดกับเพจถือว่าตัวเองเสียรู้แล้วกัน
ก็เป็นค่าประสบการณ์ไปนะคะอยากเตือนอยากเตือนประชาชน
ป้าบอกว่าที่เอาเรื่องมาโพสต์เนี่ยอยากเตือนประชาชนนะคะ

หรือถ้าเกิดว่าจะซื้อของเนี่ยตรวจสอบให้ดีตรวจสอบให้ดี
คือคนทำมาหากินดีเขาก็มีเยอะมาก
นี่เป็นโลกใบใหม่นะฮะการขายของแบบนี้
นี่คือปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งเข่งเลยนะ
น่าเห็นใจ ใช่ไหมคะ คุณผู้ชมโดนกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
บอกว่าใช่ค่ะโดนมาเหมือนกันได้แค่สายชาร์จนะฮะ